ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ที่ต้องแบกรับภาระดูแลครอบครัว

ไม่ได้ใหญ่เกินไปกว่าใจที่เธอจะขอสู้เพื่อครอบครัว

ไปชมพร้อมกันครับ

ไปชมพร้อมกันครับ

ชีวิตฉันและครอบครัวก็ลำบากมากค่ะ

นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แล้วฉันก็ต้องดูแลน้องชาย
แต่ถึงฉันจะลำบากแค่ไหนแต่ฉันก็ต้องสู้เพื่อพวกเขาทุกคน
สมัยแต่ก่อนครอบครัวของฉันอยู่กันทั้งหมดสามคน
พี่โคกนี่จะเป็นลูกชาย มีพี่แก่นซึ่งเป็นสามีของฉัน
เขามีอาชีพเกษตรกรรมค่ะเขาปลูกมันสำปะหลังจำนวนนึง
ฉันมีอาชีพขายลอตเตอรี่ค่ะ
รายได้จากการขายลอตเตอรี่ตอนนั้นจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
แล้วก็สามารถใช้จ่ายในครอบครัวเส้นค่าน้ำค่าไฟ
ก็จะพอดำรงชีวิตอยู่ได้ไปที่เหลือหลังจากนั้นก็จะเป็นส่งบ้าน
หลังจากนั้นเริ่มเกิดวิกฤตโควิดปีแรกนะคะ
หลังจากที่เคยขายสองร้อย สามร้อยเล่มก็ไม่ได้
ก็ลดเหลืออยู่ที่เล่มเดียวสองเล่มอย่างนี้ค่ะ
พฤศจิกาค่ะแฟนก็มาเสียชีวิตลง
เขาเป็นโรคเลือดออกในช่องท้องเขาเสียชีวิต
ซึ่งเราเคยมีรายได้จากเขา

รายได้ของครอบครัวมันก็ค่อนข้างที่จะฝืดแล้วก็หายไป

ผมก็อยากออกมาช่วยแม่ทำงาน
เพราะเห็นแม่ทำงานอยู่คนเดียว

ก็ออกมาทำไร่ทำสวนแทนพ่อ

หนี้สินทั้งหมดก็ตกเป็นของฉัน
ฉันก็ต้องรับภาระกับลูกหมด

บางทีก็เครียดเครียดถึงขนาดไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใคร
และต่อมาแม่ของฉันนะคะที่อยู่คนละอำเภอค่ะ

คะแม่ก็จะอยู่กับน้องชายของฉันคนนึงชื่อเบี้ยว
แล้วก็ยายเขาอยู่กันสามคน
แม่มีอาชีพขายของบนรถไฟค่ะ
ตอนนั้นขายของอยู่ที่บนรถไฟรายได้ฉันดีค่ะ
ฉันได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกพิการไม่อดค่ะได้กิน
ได้ก็วันหนึ่งก็สี่ห้าร้อย

พอขายของบนรถไฟไม่ได้ปัญหาในครอบครัว
เงินทองที่หาได้ก็เริ่มลดร้อยถอยลง
เบี้ยวกับยายอ่วมเขาอยู่กันสองคน
คราวนี้เบี้ยวโมโหยายอ่วม

แล้วคราวนี้เบี้ยวโมโหไม่ให้โต๊ะ

กัดยายอ่วมซะจนได้เข้าโรงพยาบาล

สภาพที่ฉันเห็นเลือดเต็มปากลูกชาย
ฉันก็ตกใจฉันก็รีบวิ่งให้ชาวบ้านมาช่วย
แล้วเขาก็เลยนำส่งโรงพยาบาล

เขายังเขาเขาต้องต้องทำยายถึงบาดเจ็บถึงขนาดนั้น

ไปรับยายมาอยู่ด้วยกันน่าจะดี
เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือจุนเจือกัน

มันก็บางครั้งก็ทำให้เราท้อแล้วก็ลำบากมาก

ฝนก็จะโทรไปบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย

ผมก็มีรถก็จะพาไปเองครับ

แล้วก็ต้องดูแลน้องชายก็คือเบี้ยว
เบี้ยวเขามีอาการทางสมองตั้งแต่ช่วงประมาณสักสองขวบ
จนทุกวันนี้เขาอายุสามสิบปี
เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ผมก็ช่วยยายติ๋มดูแลน้าเบี้ยวป้อนข้าวน้าแล้วก็คอยเอาน้ำเอาข้าวเอาขนมให้กิน

แกมาอยู่ด้วยแกก็พยายามที่จะช่วยลูกทุกอย่าง

สงสารลูกเพราะว่าเราเป็นคนหารายได้เข้ามาในครอบครัวเนี่ยคนเดียวนะคะ

มีงานรับจ้างดำนาแม่ก็จะไป

แม่จะพยายามแบ่งเบาภาระฝนทุกอย่าง
พอไปทำงานในดาไล่มันก็เป็นงานที่หนัก
ยายก็แก่แล้วก็ปวด
พอโรคก็กำเริบปวดเอว
แกมีโรคประจำตัวก็คือกระดูกทับเส้น
แกก็สังขารแกก็ถ้าแกทำมากแกก็จะปวดหลัง
แกก็จะยกของหนักของอะไรไม่ค่อยได้
ปัญหาให้ใครฟังบ่อยครับ
ถ้าได้เงินทุนเราก็จะได้ต่อชีวิตครอบครัวของเราต่อไปอีกได้
มันก็อย่างน้อยเราก็มีเงินไปซื้อลอตเตอรี่มาขายของเราทุกงวดทุกงวด
เราก็จะทำไปกินไปหมุนไปช่วยเหลือจุนเจือกันไป
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวคุณฝนจากจังหวัดชายภูมิครับ
ฝนสวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตถามย้อนไปหน่อยสิครับว่าตอนที่สามีอยู่ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นรายได้ก็ค่อนข้างที่จะดีก็พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้พอสบายนะคะ
คือมีรายได้ส่งเสียให้ลูกเต้าเรียนแล้วก็เห็นบอกว่ายังพอเก็บหอมรอมลิฟต์ได้
แล้วก็จะไปดาวน์อะไรที่ว่ากู้มากู้มาทำบ้าน
สาเหตุที่กู้ตอนนั้นน่ะเพราะว่าพี่ฝนมั่นใจว่าส่งได้
ส่งได้เพราะว่าสองแรงช่วยกันสองแรงช่วยกัน
ตเตอรี่ขายดีขนาดไหนครับตอนนั้น
เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ
หักแล้วอะไรแล้วเนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันมาเจอวิกฤตแรกครับคุณผู้ชมก็คือโรคระบาดของโควิดนั่นเอง
ประมาณปีหกสามนี่แหละเอาเห็นเห็นเลยต้นปีเป็นยังไงบ้าง
เราก็ไปขายตามปกติอะค่ะแต่จะสังเกตดูว่าเออหน่วยงานราชการเขาก็เริ่มสั่งห้าม
แล้วก็จะเป็นพวกตลาดสดปิดตลาดอยู่เป็นเดือนค่ะคุณเอ

ถึงขนาดเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายเลยล่ะค่ะ
คิดคิดมากอยู่ว่าจะเอาที่ไหนมาใช้จ่ายในครอบครัว
วิกฤตที่สองที่มันเกิดขึ้นครับ
เมื่อประมาณปลายปีเลยเหรอครับพี่ฝน

สามีล้มหายตายจากไปอีกคนนึง

ตอนที่สามีเสียชีวิตใหม่

เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เรื่องบ้านที่เรากู้มา
ตอนนี้พี่ฝนก็ต้องกลายมาเป็นเสาหลักของบ้าน

โค้กเห็นบอกว่าวิกฤตนี้เกิดขึ้นมาพอเสียคุณพ่อไป
เลยทำให้โค้กต้องตัดสินใจออกจากโรงเรียนเหรอลูก

ทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนครับ
เห็นแม่ทำงานคนเดียวครับ
ก็เลยออกจะออกมาช่วยงานแม่
พี่ฝนเขามาปรึกษาเหรอครับว่าเขาจะลาออก
เขาก็บอกว่าพ่อไม่อยู่เขาก็จะช่วยงานแทนพ่อ
ตอนนั้นพอได้ยินเขามาพูดอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ?

แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เขาก็ไม่เลือกที่จะไปเขาเลือกที่จะช่วยแม่
แล้วพอออกมานั้นเห็นบอกว่าโค้กก็ไม่ได้หยุดเลยคือลงมือทำงานเลยเหรอลูก

กู้มันรับจ้างเขาไปอย่างนี้ครับ
ไปกู้มันแล้วรายได้เป็นไงบ้างโค้ก
ก็ได้วันละสองร้อยสามร้อยครับ
หนูเสียใจไหมที่ไม่ได้เรียนต่อ

แล้วจริงโค้กมีความฝันว่าอยากจะเรียนไปถึงไหนครับ
จนถึงปริญญาตรีนะครับ
คุณผู้ชมครับจริงต้องชมเชยเขานะ
ว่าเขาเสียสละด้วยตัวเองเนี่ย
แล้วก็ตัดอนาคตตัวเองเลยเพื่อที่จะมาช่วยครอบครัวให้ไปได้รอดก่อน
แล้วอาชีพล่ะครับตอนนี้รายได้หลักมาจากอะไรครับ
รายได้หลักคือมาจากขายลอตเตอรี่แล้วก็ไปรับขนม
อำเภอใกล้ใกล้บ้านนั่นแหละค่ะขี่มอไซค์ขายตามบ้านเลยค่ะ
จากพี่ขายขนมแล้วก็จะรับจ้างทั่วไปค่ะ
รับจ้างทำงานบ้านรายได้ก็วันละสามร้อยห้าสิบ

ค่ะแต่รายได้ก็ยังไม่พอค่ะ
แม่ตัวแม่ติ๋มเองก็มีภาระใช่ไหมครับ ตอนนั้นคือแยกกันอยู่ก่อนนะคุณผู้ชมให้ให้เข้าใจนะครับว่า ใช่ค่ะ
ติ๋มก็จะมีอีกครอบครัวหนึ่งที่เขาก็ต้องรับผิดชอบ
ลูกสาวคนนี้เขาจะไปมาหาสู่แม่บ่อยไหม แม่อยู่ไกลกันไหมครับบ้าน บ่อยค่ะ อยู่ห่างกันก็ประมาณเจ็ดสิบโล
แล้วเวลาไปหากันไปยังไงอะแม่ นั่งรถไฟไป ส่วนใหญ่แม่จะมาหาหรือเขาจะไปหาแม่ ทั้งสองอย่าง
ผัดกันไป ฝนโทรไปบ่อยมาก ในช่วง นั้น ค่ะ โทร ไปค่ะ โทรคุยกันแทบทุกวัน
ก็ได้กำลังใจจากแม่ด้วยจากลูกชายด้วยนะครับแล้วแม่ติ๋มตอนนั้นทำอาชีพอะไรอะครับ
มีอาชีพขายลูกชิ้นอยู่บนรถไฟ ผมก็เด็กฐานีรถไฟนะผมเกิดอยุธยา ค่ะ
โอเลี้ยงข้าวพงข้าวผัดผมขายมาหมดแล้วครับแม่แล้วขายดีไหมล่ะตอนนั้น
ถ้าตอนที่ยังไม่มีโควิดขายดีค่ะ ได้วันหนึ่งแปดร้อยพันหนึ่งบางวันก็พันห้า
แล้วพอมาเจอโควิดเป็นไงบ้างครับ
พอเริ่มโควิดครั้งแรก ก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็ยังได้สองสามร้อย
ทีนี้พอมานักเลยรอบสองรอบสามนี่เขาห้ามขายเลยค่ะ
ถ้าพอขายของไม่ได้แล้วมันทำยังไงล่ะครับรายได้ก็เป็นศูนย์อย่างนี้
จบจังหวะปลายปีหกสามก็พอดีมาลูกเขยตายลูกสาวก็เลยมารับแม่ไปอยู่ด้วย
เห็นบอกว่าไม่ได้รับแต่แค่แม่ติ๋มนะรับไปหมดทั้งครอบครัวเลย

อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าต้องรับแม่ติ๋มไปอยู่ด้วย
สงสารแม่ค่ะแต่จะกินยังไงเพราะว่ารถไฟแม่ก็ไม่ได้ขาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งฝนก็อยู่คนเดียวแล้วก็รับแม่มาอยู่ด้วยกัน
เพื่อจะได้ช่วยกันช่วยดูแลยายทวดด้วย
ถึงเวลาลำบากเราก็ลำบากด้วยกัน ทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกัน

เห็นบอกแม่ก็พยายามที่จะแบ่งเบาหน้าที่ของลูกแม่ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ไปรับจ้างได้ยาข้าวโพดยามันแล้วก็ไปดำนาเขา

ซึ่งในขณะเดียวกันฝนก็บอกว่าแม่ไม่ต้องทำ ห้าม ต้องไป ค่ะ

ในใจของคุณฝนรู้สึกไงบ้าง?
ก็คิดห่วงแม่นะคะเพราะว่าแม่เริ่มอายุมากก็สุขภาพไม่ค่อยดี

แล้วแม่ดูแลยังไงครับรักษายังไงครับ
ก็ไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเลยปล่อย

ทีนี้แม่ก็กลัวแม่เดินไม่ได้แม่ก็ไม่กล้าไปผ่า ผ่า
ก็ต้องรอคิวเราเราถึงเผื่อเราเป็นไรเราก็จะยากสองคนนั้นอีกแม่ก็ลูก เวลามันกำเริบมาแม่ทำยังไงอะครับ ก็ใช้เข็มขัดรัดเอาด้วยนี่ ก็พักพักมั่งแล้วก็กินยาแก้ปวดเอา โธ่แม่คุณ
ไม่ใช่แต่แค่แม่ติ๋มนะครับจริงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มีน้องชายอีก ใช่พิการซ้ำซ้อนเป็นโรคต่อมไร้ท่อ
เขาเป็นมาตั้งแต่ เริ่มรู้ว่าเป็นมาตั้งแต่แปดขวบ
แปดขวบแต่แต่ว่าชักนี่เก้าเดือน เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าอาการเขากำเริบ
เป็นหนักนะฮะถึงกับกัดคุณยายเลยเหรอครับใช่ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าจมเขี้ยวไปอย่างเงี้ยเหรอฮะจมเขี้ยวหนังนี่เลิกมาถึงกระดูก
ดึงออกไปเลยเหรอ ค่ะดึงจากนี่ไปนี่เลย
แล้วเวลามีอาการแบบนี้โมโหร้ายแล้วจะทำยังไงกันน่ะ
ก็ต้องล่อล่อให้เขาอารมณ์เย็นเอาของที่เขาชอบให้กิน
ผมเห็นบอกว่าอาการโมโหร้ายของเขาเนี่ยจริงแล้วมันก็คือเกิดจากโรคที่เขาเป็น

ขัดใจแบบว่าจะกินนั่นกินนี่แต่มันกินไม่ได้ครับ

อย่างสมมุติว่าถ้าแม่ไม่อยู่หลานก็ต้องอยู่คอยดูระวัง
ถ้าหลานไม่อยู่ลูกสาวก็ต้องอยู่คอยระวัง
คือสลับกันถ้าช่วงที่ลูกสาวขายลอตเตอรี่นี่
ยายกับหลานนี่จะต้องสลับกันดูแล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
ก็สงสารลูกอยู่แต่ว่าจะช่วยเหลือไงได้เพราะแม่ไม่ได้ขายของเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โค้กแล้วลูกเป็นไงบ้างหนูห่วงอะไรมากที่สุดในบ้าน
ห่วงทั้งหมดเลยครับแม่ไปขายลอตเตอรี่อย่างนี้
ขี่กลับบ้านไปก็สองโลสามโลกว่าจะถึงบ้านก็มืดพอดีครับ
ก็ห่วงเรื่องอุบัติเหตุยายก็ห่วงเรื่องกระดูกทับเส้น
มาถึงคนนู้นบ้างเป็นใครครับคุณโตคุณเป็นใครในบ้านหลังนี้
ผมเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่แก่นครับซึ่งเป็นแฟนของฝนครับผม
เป็นน้องพี่แก่น ก็ถือว่าเป็นน้องชายกันแล้วกันนะครับ ครับผม
ง่ายนะคุณผู้ชมนะแล้วยังไงครับ
มาดูแลครอบครัวนี้บ่อยแค่ไหนครับ ช่วงสมัยที่พี่แก่นอยู่ก็มาบ่อยมากครับ
แต่ตอนนี้ก็ พี่แก่นแกไม่อยู่แล้วผมก็ พยายามไปมาหาสู่เรื่อยครับ
ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยๆครับ
ค่ำมืดบางทีถ้าคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยก็มารับ

ท้องเสียมั้งครับวันนั้นครับแกกินอะไร

แล้วน้องโค้กก็ยังไม่ได้เข้าบ้านผมก็ต้องไปอุ้มขึ้นรถเพื่อไปโรงพยาบาลครับ
อุ่นใจนะพี่ฝนนะ ผมฟังแล้วอะ
พี่โตเห็นสภาพครอบครัวแบบนี้รู้สึกห่วงอะไรมากที่สุดในบ้านหลังนี้
ผมก็ห่วงทุกอย่างแหละครับแต่ว่าฝนเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับ
เรื่องต่างเนี่ยเขาพยายามจัดการของเขาเองได้ครับ
ถ้าเกิดมีเรื่องพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็เขาเขาเขาความช่วยเหลือเราก็เขาจะโทรมาเองครับ
วันนี้ที่มาในรายการของเราเป้าหมายถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตจะนำเงินไปทำอะไร
จะนำเงินไปเป็นทุนซื้อลอตเตอรี่มาขายเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวค่ะให้มันได้เยอะๆ
ถ้าวันนี้โชคดีเนี่ยได้ทุนไปต่อชีวิตก็จะนำไปต่อในเรื่องอาชีพของเรานี่แหละ

ฝากไว้ด้วยนะถ้าเผื่อว่ามีหลายเล่มแล้วอะ
ถ้าเผื่อขายไม่หมดเดี๋ยวผมให้เบอร์เพื่อนผมสองคนอภาพรและสุนารี
ไม่อยากให้เครียดครับขอให้โชคดีขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดครับ

คุณผู้ชมครับความจนอาจจะน่ากลัว
แต่อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คนในบ้านรักกันอย่างเหนียวแน่น
และพร้อมที่จะทำเพื่อกันและกัน
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณฝนจากจังหวัดชายภูมิ
ให้ตอบโจทย์ถูกทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของคุณฝนจากชายภูมินะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณฝนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องให้เลือก
คุณฝนมั่นใจเรื่องไหนเลือกเรื่องนั้นก่อน
แล้วค่อยเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดชัยภูมิ

เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวอเรย์บอล

เรื่องบ้านของเราครับ

พี่ฝนครับนี่คือห้องน้ำที่บ้านเราใช่ไหมครับ

โดยเฉพาะขันสีชมพูเนี่ย
น่าจะหยิบจับกันทุกวันแน่
ขันใบนี้ใครเป็นคนซื้อมาเอ่ย

นั่นแน่จุดใต้ตามจอเลย
ก้นขันเนี่ยเราปิดเอาไว้
พอจะจำได้ไหมฮะว่าขันเนี่ยเป็นลายอะไร

เรียงกันเป็นวงกลมตรงก้นขันน่ะ
สมาธิดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ใช้อยู่ทุกวันไม่แน่ใจค่ะ
ลังเลระหว่างห้าตัวกับหกตัวนี่แหละค่ะ
ยังไงก็จะทำให้ดีที่สุด

ตัวเลือกที่สองหกตัวครับ

สิบห้าสิบ ขอให้โชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

พี่โตนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพี่โต

นั่นก็คือเรื่องลูกชิ้น
เรื่องจังหวัดชายภูมิเรื่องฟุตบอลและเรื่องวอเรย์บอล

ขอให้โชคดีนะฮะขอเชิญคุณโตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เขาเลือกจังหวัดชายภูมิให้นะครับ

กว้างมากเลยค่ะ
จริงแล้วคุณโตเป็นคนจังหวัดชายภูมิหรือเปล่า?

แต่ละจังหวัดเขาจะมีสัตว์น้ำประจำจังหวัดกัน
ซึ่งชัยภูมิเนี่ยก็มีเหมือนกับเขาเหมือนกัน
เกี่ยวกับสัตว์น้ำประจำจังหวัดนะครับพร้อมไหมครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้ำประจำจังหวัดชายภูมิคือสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งปลาบู่
ตัวเลือกที่สองปลาสลาด
ตัวเลือกที่สามปลาตะเพียน
ตัวเลือกที่สี่ปลาพรม
ผมก็เคยศึกษาเรื่องจังหวัดชัยภูมินะครับ
แต่ผมไม่เคยศึกษาเรื่องปลาประจำจังหวัดเลยครับ

ก็ยังจะพอเดาทางถูกได้ครับ
ยังไงก็ภาวนาขอให้ถูกเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ

ตัวเลือกที่สามปลาตะเพียนครับ

เอาล่ะคุณโตยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ก็คือเรื่องลูกชิ้น

ขอเชิญน้องโค้กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตั้งแต่สิบสองครับ
เห็นบอกว่ามีทีมโปรดในดวงใจด้วยเหรอ?

ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดได้ครับ

แล้วพอจำเสื้อนักเตะชุดปัจจุบันได้ไหม

แสดงว่าเอาจริงจังมากเลยนะเนี่ย
เอาละครับคำถามเกี่ยวกับฟุตบอลนะโค้กนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ด

ผมจำเบอร์เสื้อได้หมดทั้งทีม

เหลืออีกหนึ่งท่านลูกก็คือคุณยาย

คือเรื่องลูกชิ้นและวอเรย์บอล

เอาละครับขอเชิญแม่ติ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านเราเคยทำหลายอาชีพเลย

เป็นลูกชิ้นปิ้งย่างหรือทอด

ส่วนใหญ่แม่ก็จะขายแต่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนี่ยธรรมดานี่แหละ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ลูกชิ้นทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแม่

ใส่ถุงไม้ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีไม้เสียบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ

ขอเชิญคุณลูกสามมาเป็นผู้ช่วยครับ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
เสียบลูกชิ้นจำนวนสี่สิบไม้ภายในเวลาสามนาที
ยายน่ะเสียบลูกชิ้นวันละร้อยไม้

โจทย์วันนี้ สบายสบายเชียร์ยายด้วยนะจ๊ะ
จ๋าอย่างที่บอกนะครับว่ากติกาก็คือ

ก็ถ้าเฉลี่ยกันแบ่งเลยก็คือคนละยี่สิบไม้นั่นเอง

แม่ครับแล้วถ้าครบสี่สิบไม้แล้วไปตีละครั้งก็หยุดเวลานะฮะ
นาทีนะครับแม่ถ้าพร้อมแล้ว

เอา

เออนี่

เวลา

เออ นั่นหมาย

นี่

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณฝนจากจังหวัดชายภูมิว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร

สิบแปดนะครับ ให้ครบนะฮะ
เดี๋ยวมานับนะครับ ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
พี่ฝนเท่าไหร่แล้ว

กูไม่เชื่อ โอเค

มีบ่นด้วย

คิดว่าทำ

ครับ

คุณฝนจากชายบรรยาย

ตอบถูก

หมื่นบาท ตอบถูก

ถ้าโชคดีต่อ

บ ยังไม่หมดเท่า

หนึ่งตู้ วันนี้

ฟุตบอลครับ ตอนนั้น

สวนแทนพ่อ คำ

คือ เจ้าของเบอร์

ตอบที่

ถูกครับ
เจ้าของเบอร์

หนึ่งดอก

ตอนนั้นขาย

ลง และโจทย์สำหรับข้อ

ได้

ใช้เวลาไป

ที ยังเหลือ

ดอก

ขึ้นจากหนึ่งหมื่นบาท

ภูมิครับ ทุกวัน

ที่ช่วยนะครับ และ

ตอบที่

ถูก

ดอก

ของเราครับ

มากค่ะ บางวัน

ซ้อนมาตั้งแต่เล็กๆ แต่

ทุกคน และคำถาม

คือ ลายในขันใบ

ที่สองหกตัว ซึ่ง

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก
ผิดครับ

เลยห้าตัว

วันนี้เรา

ดอกไหนครับ

ให้

หก เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ตู้แรก

ลูกไป
มาลุ้น

หมื่นหมื่นหมื่น และโบนัส

ห้าพันบาท

ดูโบนัส

และโบ

คือ ข้าวสาร

บาทครับ

บาท

คุณครับ ขอบคุณค่ะ

ครับ ฉันก็

แตกจ้ะ บอลก็